จากในแปลงมาดูนายพันธาราครับคุณผู้ชม
เวลาเรารายงานข่าวคนร้ายชิงทรัพย์ อืม
มักจะก่อเหตุปุ๊บโดนจับเมื่อไม่นาน
แต่คนนี้รอดมาแล้วหลายครั้งนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นโจรที่มีความรอบครอบ
ดูแผนที่ศึกษาข้อกฎหมายด้วย
ต้องทำยังไงนะเวลารับโทษจะได้รับไม่หนักมาก
ไหนจะมีอุปกรณ์ไว้อำพรางตัวด้วย

ก็คือดูเลิกงามยามดี

รอบนี้เขาลองของแล้วเป็นยังไงลองไปดูฮะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

มอเตอร์ไซค์ของพันธราคนก่อเหตุไปล้มลงครับ
แล้วตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีพอไปถึงนะ
คว้ามาได้แค่กระเป๋าสะพายใบหนึ่ง

จับตัวมันไม่ได้ มันหนีไปคุณผู้ชม
ตรงนี้คือหลังจากที่พันธราไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อในตำบล
จระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ
แล้วก็หนีมาตามถนนแจ้งสนิทบ้านทุ่งบุรพา
คุณผู้ชมลักษณะของถนนมันเป็นแบบลูกรังไง
ทางก็ครูคราครูคราผิวถนนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่

เหตุเกิดวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบแปด มิถุนายนครับ
อย่างที่บอกคือจับตัวพันธราไว้ไม่ได้

มีโทรศัพท์มือถือครับ มีวิกผมมีหมวกมีรองเท้าผ้าใบ

มีเสื้อมีกางเกงลักษณะคือเตรียมไว้อำพรางตัวหลังจากก่อเหตุครับ

เป็นของพันธารานิตินิธิรัฐประภากุลครับอายุสามสิบหกปี
ซึ่งก็ดูหลักฐานยืนยันตัวตนอะไรแล้วเนี่ย
ลักษณะตรงกับคนร้ายที่ไปตระเวนวิ่งราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้อในหลายพื้นที่เลยนะ
ตำรวจสภเมืองอุบลราชธานีเขาก็เลยขอสารอนุมัติหมายจับครับ อืม
ที่จับไม่ได้เนี่ยโอ้โหพันธารามามอบตัวเองคุณผู้ชม

แล้วก็โดนคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
นี่เอาเสื้อมาคลุมหน้าไว้เขายอมรับว่ายอมรับว่าที่ก่อเหตุเนี่ยติดพนันออนไลน์
แล้วต้องเลี้ยงดูลูกสองคนครับเป็นลูกชาย
แล้วก็ต้องดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรคไตจึงตัดสินใจก่อเหตุ
คุณผู้ชมที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่แน่ใจว่าพันธราพูดจริงหรือเปล่านะ
คือไอ้อันหลังพอฟังได้แต่สาเหตุทั้งหมดน่าจะอยู่ที่อันแรก
ถึงต้องมาเป็นโจรแบบนี้ เออ ครับ
แล้วก็ตอนมาทำแผนก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมต้องฟังดีเลย
ลงมือแต่ละครั้งนะพันธราไม่ใช่บุ่มบามไปก่อเหตุเลยนะ

แล้วดูอาณาบริเวณรอบ
มีอะไรบ้างมีร้านตรงนี้มีทางเข้าตรงนี้มีซอยตรงนี้อะไร

ยังอยู่ เออ ใช่พันธรามาดูหมดเลยนะ จะได้ดูทางหนีทีไล่ไง
ตรงไหนเป็นป่าแถมศึกษาข้อกฎหมายด้วย
ข้อกฎหมายว่าเฮ้ยเขาจะไม่ใช้ความรุนแรง
จะพูดจาภัยร้อมีขอโทษผู้เสียหายก่อน
ไม่ใช้อาวุธเวลาโดนจับโทษจะได้ไม่รุนแรงไง

และที่สำคัญไอ้นี่สายมูด้วยคุณผู้ชม

ดูยามอุบากองก่อนลงมือทุกครั้ง เออ เฮ้ย
ยามอุบากรเนี่ยเขาใช้ดูแบบ

นั่นแหละ เอา เลิกงามยามดีไง

ลองฟังพันธาราหน่อย
ผมออกตามตามตามตามย่ามก็จุดธูปบอก

มื้อนี้ผมออกผมเจตนาออกแบบบ่ผิดเวลาออกแบบลักษณะแบบ
เคยพี่เคยเห็นย่ำย่ามอุบากรอยู่พี่ ย่ามอุบาผมออกตามย่ามอุบากร อืมอืม
แล้วก็จุดธูปเก้าเก้าดอก มื้อนี้ผมผมออกปอดศูนย์ เมื่อนี้ออกยังไงวะ
พูนสวัสดิ์ภัยพิบัติ ลาภไม่มี มันมีไพ่ไง มัน มีไพ่ อืม
ผมก็ฮู้ผมก็ฮู้ผมก็ลองเบิ่งว่ามันสิแม่นอีหลีบ่แม่นอีหลี
บ่ได้ออกทุกวันอาทิตย์วันจันทร์ตัว แม่มันผมผมมันมันมันมันไปตามย่ามครับ
โอ้โ ฮอื มคือถ้าคุณเอาความรอบคอบความละเอียดแบบนี้ไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะอืม นี่ไปทำ
แต่เนี่ยมาตระเวนวิ่งราวทรัพย์ตามร้านสะดวกซื้อคุณผู้ชมครับ
เพราะไปดูสถิตินะสถิติของเจ้าพันธาราเนี่ย
ก่อเหตุมาตั้งแต่ปีหกสี่ถึงหกหก สองสามปีนี้ ค่ะ
คดีครับแต่ละพื้นที่มีวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนี่ฮะ ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่ร้านสะดวกซื้อนี่แหละ
ใส่วิกด้วยนะเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ในในรถคือเขาเขาโกนผม แต่อันนี้นี่ดูผมยาวประประคอ ครับ
เขาคงรู้แหละว่ามีกล้องวงจรปิดแต่ก็อำพรางตัว แล้วก็หลายพื้นที่มีทั้งที่กุดลาดมีทั้งหาดคูเดือ อำพราง
มีทัพไทยมีปตทไร่น้อยมีหัวเรือโลตัสด้ามพระโอ้หลายที่อะคุณผู้ชมฮะ
สุดท้ายก็นี่แหละฮะตำรวจจับไม่ได้นะอย่างที่บอกคือเขามามอบตัวเองอะ
เออแต่ก็น่าจะโดนโทษแล้วล่ะเพราะว่าก่อเหตุหลายครั้งแล้วด้วยครับโทษน่าจะหนักครับ